เน้นย้ำโปรแกรมสำคัญสำหรับการอุ่นเครื่อง

อุ่นกับทางเมียนมาวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
วันนี้งานแถลงข่าวก็คงจะเน้นย้ำเรื่องของความพร้อมทั้งสองชาตินะครับ
ไทยอันดับหนึ่งร้อยยี่สิบสองขณะที่จีนเนี่ยอันดับเจ็ดสิบสามของโลกนะครับ
ใส่ชุดน้ำเงินจีนใส่ชุดแดงนะครับเป็นชุดหลักของทั้งคู่วันพรุ่งนี้
รายวัชก็บอกว่าจีนเป็นทีมอันดับต้นของเอเชียแล้วก็น่ากลัวมากขึ้นในอนาคต
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าใครจำกันได้จีนเคยไปบอลโลกในปี สองพัน
ตอนนั้นเขาก็ไปมาแล้วไม่ได้ไปอีกเลย
ก็เลยทุ่มเงินสร้างทีมในช่วงหลังวางรากฐานในกับอาคาเดมี่

ให้ทุกโรงเรียนในประเทศในที่จีนมีสนามฟุตบอลเลยนะ
เพื่อที่จะได้ฝึกเด็กตั้งแต่ระดับเยาวชน
ก็เป็นพื้นฐานที่ดีเพราะว่าเขามีเงินที่จะลงทุนด้วยนะครับ
คุณซื้อชายอิตาเลียนบอกว่าเป็นโค้ชที่อยู่ในสุดยอดโค้ชระดับโลกอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ผลงานที่ผ่านมาของเขาก็ถือว่ายอดเยี่ยมมาก
ก็ชื่นชมต่างนานาในงานแถลงข่าวครับ
เมื่อห้าปีที่แล้วเคยอยู่ในทีมชาติไทยที่อุ่นเครื่องชนะจีน
แต่ว่าก็บอกว่าทุกวันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปแล้ว

แต่ก็เชื่อว่าเกมวันพรุ่งนี้สู้กันได้อย่างสนุกแน่นอนค่ะ
ส่วนกุญสือทีมชาติจีนอย่างลิปปี้นะคะ
ก็ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่จะเจอกับไทยเหมือนกันค่ะว่า
ในเกมที่เจอกับไทยอาจจะมีบางคนที่มีอาการบาดเจ็บ

ในเกมแรกที่ชนะเมียนมาร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์อย่างที่พี่เจบอกนะคะ

เจิ้งเจอกัปตันทีมที่จะลงเล่นเป็นนัดที่หนึ่งร้อย

ก็พูดตอบคำถามถึงการเจอกับทีมชาติไทยบอกว่า
รู้สึกดีใจที่ได้ลงสนามครบหนึ่งร้อยนัดนะคะ
แล้วก็บอกว่าเกมที่จะ
เกมที่ทีมชาติจีนจะเดินทางมาไกลถึงขนาดนี้ได้
เป็นเพราะทุกคนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน

ก็พร้อมที่จะเล่นร่วมกัน
เพื่อศักดิ์ศรีของทีมชาติของพวกเขาค่ะ

ก็มีโอกาสที่จะไปเจอน้องเชอปรางนะครับคุณ
คุณบอยนักข่าวกีฬาเราก็ไปด้วยเหมือนกันนะครับ

ซึ่งเป็นกัปตันวงนะครับ

เสียดายที่ไม่ได้ไปเชียร์ทีมช้างศึก
เพราะว่า รุ่นหนึ่งเขาจะมีงานจับมือวันพรุ่งนี้
ของซิงเกิลที่สามโชนิจินะครับที่ใบเทคบางนา
แล้วก็น้องรุ่นสองก็เลยต้องมางานนี้แทนด้วย

น้องรุ่นสองที่ราชมังคลากีฬาสถาน

ทำให้ทีมไทยเอาชนะจีนได้
แล้วพวกเธอก็จะเป็นกำลังใจเช่นกัน
ค่ะก็สามารถติดตามส่งกำลังใจเชียร์

ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเวลาหกโมงตรงค่ะ

ก็มาดูผลงานของทั้งสองชาติในช่วงหลัง

เราแพ้ออสเตรเลียมาหนึ่งต่อสองนะครับ

ผลงานดีชนะเมียนมาชนะเคนย่าปีที่แล้วแล้วก็ต่อยอดมาถึงคิงส์ครับเรา
ชนะกาบองชนะจุดโทษแล้วก็มาแพ้ทางสโลวาเกียสองต่อสามแต่ก็ถือว่าเป็นทีมชั้นนำในระดับยุโรปส่วนจีน จีนผลงานก็มีในรายการ East Asian Cup ปลายปีที่แล้ว
ก็ส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงเลยนะคะแต่ว่าผลงานไม่ค่อยดีค่ะ
ไม่ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศก็เสมอสองแพ้หนึ่งนะคะ
แล้วก็แพ้สาธารณรัฐเช็ค หนึ่ง ประตูต่อสี่นะคะ
อุ่นเครื่องล่าสุดอย่างที่บอกไปแล้วคือเอาชนะเมียนมาร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
ก็เขาได้ให้สัมภาษณ์ไปก่อนนี้แล้วว่าเขาจะมีการตัดผู้เล่นให้เหลือ ยี่สิบสาม คน
ก็ใช้ผู้เล่น ยี่สิบหก คนนี้แล้วก็ดูว่าใครมีความฟิตนะครับมีความกระหายที่จะลงเล่นได้ดีที่สุด
แล้วก็จะใส่ชื่อเป็นยี่สิบสามคนวันพรุ่งนี้เลย
ดังนั้นอีกสามคนที่ไม่ได้มีชื่อในเกมวันพรุ่งนี้ก็จะอยู่เก็บตัวจนถึงวันที่ห้ามิถุนายน
เขาไม่อยากให้ทุกคนโฟกัสกับการฝึกซ้อมทุกวันไง
แล้วก็เรื่องของแท็กติกนะครับต่างเนี่ยระบบการเล่นก็คงเป็นสี่สองสามหนึ่ง

หลังน่าจะยืนพื้นใช้เฉลิมพงศ์กับทางพันศา
แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะใส่มาเนลทองมาในช่วงท้ายหรือ
จะมีอดิษรพรมรักที่กลับมาในทีมชาติ

ไซต์ในครั้งนี้ก็ไม่มีธีรทรบุญมาทันนะคะ
แต่ว่าก็ยังมีเพรพัฒนชายาค่ะ
รวมถึงก็ต้องเดาใจรายวัชเหมือนกันนะคะ
ว่าจะใช้งานกรกฎวิริยะอุดมสิริที่ทำผลงานได้ดีกับต้นสังกัดหรือเปล่า

จะมีชื่อไหมจริงเนี่ยก็ต้องมีคนหลุดสักคนหนึ่งอะ
ตำแหน่งนี้นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ
ส่วนแบ็คขวานอกจากฟิลิปโลเลอร์ก็ยังมีศาสลักหายประโคน
อันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่อาจจะเบียดลงตัวจริงได้ด้วยซ้ำไปนะครับ
ส่วนกองกลางยืนพื้นต้องเป็นธิริพันธ์พ่วงจันทร์อยู่แล้วนะครับ

จักรพันธ์แก้วพรมก็ทำผลงานให้ดีในคิงส์ครับ

อันนี้ก็น่าสนใจว่าจะลงเป็นตัวจริงเลยหรือเปล่า
มาดูสามประสานแนวรบกันบ้างนะคะ
มีหนึ่งคนที่กลับมาแล้วก็อาจจะเพิ่มมิติ
ในการกระชากลากเลยในแนวรุกได้

ก็จะผนึกกำลังกับชนะทิพย์สงกระสิน

ให้มีมิติมากขึ้นก็อาจจะเป็นนูรุนศรียันเกมหรือว่าบดินผาลา
นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจเหมือนกันนั่นคือสุมัญญาบริสายค่ะ
กองหน้านะครับก็คงไม่มีอะไรผิดพลาด
ธีรสินแดงดานะครับก็คงลงจบสกอร์เป็นหลักอยู่แล้ว
แล้วก็มีโอกาสที่จะทดลองใช้เจนรบสัมภาวดีหรือว่าศรีโรธชัดทอง
อาจจะมีโอกาสมาเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้า
มาดูจีนกันบ้างนะคะเกมนี้ก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นอยู่พอสมควรเลยค่ะ
ระบบที่คาดว่าจะเล่นในวันพรุ่งนี้ก็ สี่ สาม สาม ค่ะ ครับ
เห็นเขาบอกว่าจะส่งห้าผู้เล่นชุดนี้เนี่ยเผลอจะลงสตาร์ทตัวจริงเลยนะก็เดี๋ยวต้องติดตามกันนะครับ
จีนก็มีปัญหาเรื่องการจบสกอร์เพราะว่าชุดนี้ไม่มีกองหน้าที่เป็นตัวจบสกอร์ชัดเจน
ซึ่งสื่อจีนก็เล็งเห็นปัญหานี้เหมือนกันผู้เล่นที่เป็นความหวังเนี่ยเขาก็ต้องกำลังหาตัวอยู่นะ
เขาก็มองว่าอาจจะมีอู่เล่ยที่โดดเด่นขึ้นมาคนเดียวนะครับแต่ว่าลิปปี้มั่นใจว่าเขาสามารถจัดการกับปัญหานี้ได้ในเกมวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็พูดถึงการเปลี่ยนตัวนิดนึงแล้วกันคงมีโอกาสได้ลองผู้เล่นกันเพราะว่าเกมนี้จะเปลี่ยนผู้เล่นได้หกคนนะครับ
ก็สลับหมุนเวียนกันไปนะคะ รอดูวันพรุ่งนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด หกโมงตรงเป็นต้นไปค่ะ